เกิดได้ทุกที่ทุกเวลาจริงนะครับ

แต่ว่าเผื่อรถคันอื่นเขาประมาท
หรือว่าเสียหลักอะไรก็มาโดนรถเราได้

ที่เธอรอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาได้นะครับ นี่แหละครับจอดติดอยู่ตรงนี้แต่ปรากฏว่ามี
ตรงข้ามเนี่ยโอ้โหพุ่งมาต่อหน้าต่อตา
ผู้หญิงในรถเนี่ยร้องเสียงหลงเลยล่ะฮะ

ถูกบันทึกเหตุการณ์ไว้โดยกล้องหน้ารถคัน
ที่มีผู้หญิงเป็นคนขับแล้วนั่งกันมาในรถเนี่ยนะครับ
รถของเธอกำลังจอดรอสัญญาณไฟจราจร
แต่ว่าจู่ก็มีรถสีบรอนเงิน
เสียหลักพุ่งมาจากเลนส์ฝั่งตรงข้ามมาชนนะฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ กันยายน
ที่ผ่านมาบริเวณแยกทางเข้าสำนักงานเทศบาล
นครอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร
เจ้าของคลิปเธอระบุแบบนี้
นับว่าเป็นโชคดีมากที่รอดปลอดภัย
อาจจะเป็นเพราะเพิ่งกลับมาจากทำบุญกันพอดี
เพื่ออยากให้เป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน

อุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่ทุกคน
และไม่ว่าเราจะประมาทหรือไม่ประมาทก็ตาม

แม้ว่าทางฝั่งของเธอเองจะโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แต่ว่าฝั่งของรถสีบรอนเงินที่พุ่งเข้ามาชนเนี่ย
คนขับและคนนั่งมาได้รับบาดเจ็บนะครับ

บอกว่าก่อนที่รถนั้นจะเสียหลัก

จนทำให้รถของเขาเสียหลัก
แล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปนะครับ

เขาบอกว่าโชคดีที่เขาเนี่ย
และแฟนก็คาดเข็มขัดนิรภัย
ทำให้ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเล็กน้อย
และมีการคอเคล็ดตัวผู้ชายนะที่ขับรถสีบรอนเงินเนี่ยนะ
ส่วนแฟนที่นั่งมาด้วยอาการหนักกว่าเพราะว่าสะโพกร้าวนะครับ
แต่ก็คาดว่าวันนี้แหละน่าจะออกจากโรงพยาบาลและกลับบ้านได้แล้วนะครับ
ที่มาปาดหน้ารถสีบรอนเงินทำให้สีบรอนเงินเสียหลัก

ตอนนี้อยู่ระหว่างขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามภาพจากกล้องวงจรปิด
รถคันนี้จะต้องมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ